วันนี้ที่สุราธานีเนี่ยมีการแถลงเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ

โอ้โหแล้วติดมาเนี่ยวันนี้เจ็ดคนเนี่ยเจ็ดคนนี่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยยังรอผลตรวจอีกสี่นะฮะ

ผู้ว่าสุราธานีวันนี้ท่านบอกไม่ค่อยพอใจเลย
เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยมาจากพื้นที่สมุทรสาครนะครับ

แล้วมาจากพื้นที่ที่เป็นจังหวัดเสี่ยงครับ
เอาเชื้อมาติดคนในครอบครัวตอนนี้ติดไปเจ็ดคนยังรอผลอีกสี่นะครับ
นายวิชวุฒิ จินโตผู้ราชการจังหวัดสุราธานีนะครับ

บอกว่าที่จังหวัดพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเจ็ดนะครับ
รอสอบสวนอีกสี่นะฮะรอผลอีกสี่
ในพื้นที่อำเภอเมืองสุราชธานี
ในเจ็ดเนี่ยเขาเป็นคนสมุทรสาครกลับมาเยี่ยมญาติที่สุราช
แล้วก็ติดเชื้อทั้งครอบครัวนะครับ
ไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
คนแรกที่กลับมาเนี่ยกลับมาเยี่ยมญาติเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ
อายุห้าสิบปีเป็นชาวสมุทรสาคร
เดินทางมาหาญาติที่สุราชธานี
เริ่มจาก สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ก็มาอยู่ที่บ้านตอนนั้นอยู่ที่บ้านที่อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
ธันวาคมออกจากท่ากาศยาน สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะฮะ
ธันวาคมไปตลาดสารเจ้าที่อำเภอเมืองที่สุราธานี
เวลาประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดนาฬิกาใช้เวลาอยู่ที่นั่น สิบนาที
ซื้ออาหารไปรับประทานที่บ้านพี่สาว
จากนั้นประมาณสองทุ่มไปทานอาหารเย็นที่ร้านชาบูที่อำเภอขนอม
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ธันวาคมอาศัยอยู่ที่บ้านพี่สาวที่อำเภอเมืองสุราชธานี
ธันวาคมช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า นาฬิกา
ไปทานอาหารที่ร้านข้าวต้มตลาดสารเจ้าอำเภอเมืองสุราชธานี
วันปีใหม่ครับหนึ่งมกราคม เวลา สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกา
ไปทานอาหารร้านซาบูชิเซ็นทรัลสุราชธานี
มกราคมเริ่มป่วยไอมีเสมหะ
ก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพสุราช
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพสุราชธานี
พอติดเชื้อคนในครอบครัวก็ต้องถูกตรวจสอบด้วยนะฮะ
ในบ้านเนี่ยมีกันอยู่รวมสิบนะครับ
คนด้วยกันเอามาตรวจหาเชื้อที่สุราชธานี
พบติดเชื้อเพิ่มอีกหกนะครับ
ตอนนี้ต้องเอามารักษาอาการนะครับ
แล้วก็มีอีกสี่ต้องรอผลการสอบสวนโรคนะครับ
เพื่อที่จะดูว่าจะติดเชื้อหรือไม่นะครับ

ท่านผู้ว่าบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ย
หมายถึงว่าคนที่เป็นหญิงชาวสมุทรสาครเนี่ย
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วงปลายปีที่ผ่านมา
จะเข้ามาในจังหวัดสุราชธานีด้วยเหตุใด
เพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองมาจากพื้นที่สีแดง
เป็นการเข้ามาทำลายความหวังความสุขของชาวสุราธานี
ซึ่งทางจังหวัดเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อคนใหม่มาสิบสองวันแล้ว
เดี๋ยวฟังท่านผู้ว่านะฮะ ผมเองก็ไม่เข้าใจว่า เขามาสุราษฎร์ธานีทำไม ในขณะที่สถานการณ์ ยังไม่คลี่คลาย
เขามาทำไม เขาเป็นคนที่ ไม่รับผิดชอบต่อสัง
คม เห็นแก่ตัว มาจากพื้นที่เสี่ยงแทนที่จะเข้ากักกันตัว สิบสี่ วัน
ตามมาตรการของจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลับออกมาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
ส่งผลให้ คนในบ้านติดเชื้ออีก

รอผล การตรวจอีกสี่ราย

ที่อาจจะแพร่ออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวอีกเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็ไม่ทราบ
คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เข้ามาทำลายความสุขของคนสุราษฎร์ธานี คุณเป็นคนที่เข้ามาทำลายความหวังของคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ทางจังหวัดสุราธานีนะครับก็ยังเชื่อมั่นว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ
เพราะถือว่าก็พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มครอบครัวนะฮะที่ยังสามารถเจอทันนะครับ

ตอนนี้ทางจังหวัดสุราธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวท่านดูเป็นข้อมูลไว้นะครับได้ประกาศว่าผู้ที่เดินทางมาจากแปดจังหวัดพื้นที่สีแดงนะฮะ
ต้องกักตัวก่อนนะครับถ้าจะเข้าจังหวัดสุราธานีต้องกักตัวสิบสี่วันก่อนนะฮะ
เดี๋ยวดูนะฮะจังหวัดที่มาทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีสมุทรสาครกรุงเทพระยองนครปฐมนนทบุรีชลบุรีสมุทรปราการและจันทบุรีนะครับ
ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เหล่านี้จะเข้าพื้นที่สุราธานีต้องกักตัวก่อนสิบสี่วันนะฮะ
ต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดนี่นะครับทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ฝากแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูผลตรวจโควิด สิบเก้า รอบสอง
ของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
รอบแรกเป็นลบไม่พบโควิด สิบเก้า แต่ก็ต้องตรวจซ้ำรอบสอง
รอบสองก็เป็นลบไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งก็เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้สาเหตุที่คุณอนุทินจะต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ลงพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครในวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
แล้ววันถัดมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครตรวจพบเชื้อโควิด สิบ
เก้า นะคะ อันนี้คือภาพจากเพจไลฟ์อนุทิน ตอนประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบนาทีของวันนี้นะคะ
บอกว่าผลตรวจรอบสองเป็นลบนะคะ

ผ่านไปสิบสี่วันกักตัวเรียบร้อย

ทีนี้ค่ะก็ต้องมาดูอาการป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะคะ

ศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
สิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ท่านก็เปิดเผยความคืบหน้าอาการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ซึ่งบอกว่าในห่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
สามารถนอนหงายได้ตลอดค่ะ
ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วนะคะ
อาการเมื่อวานก็คือดีขึ้นตลอด
การตรวจเลือดผลเลือดก็ดี
การทำงานของตับอาจจะลดลงเล็กน้อย

ส่วนการทำงานของปอดดีขึ้น
อักเสบก็ลดน้อยลงถือว่าภาพรวมดีขึ้นค่ะคุณผู้ชม

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเหมือนกับเริ่มเหนื่อย
เลยตัดสินใจว่าคงจะต้องให้เครื่องช่วยหายใจอีกรอบหนึ่ง
ท่านอายุมากไม่ควรจะเหนื่อยมากนะคะ
เนื่องจากติดเชื้อโควิดสิบเก้าในลักษณะแบบนี้
ก็เลยต้องกลับไปใช้เครื่องช่วยหายใจ
แต่ก็ต้องดูว่าจะนอนหงายได้ไหมนะคะ
การนอนคว่ำหรือนอนหงายเนี่ยคุณหมอท่านบอกแล้วนะคะว่า
สามารถตรวจดูได้ว่าปอดดีหรือไม่ดี
ก็จะตรวจได้จากการนอนนี่แหละค่ะ

ดูสองสามวันว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้ไหม
วันนี้ท่านผู้ว่าก็ไข้ต่ำนะคะ

ก็ถ้าเกิดมีการติดเชื้อก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอะค่ะ

เดี๋ยวต้องหาสาเหตุกันเพิ่มเติมค่ะ

เอ็กซาเรย์ปอดก็ดีขึ้น
ก็ต้องใช้เวลาค่ะในเรื่องของการฟื้นตัวนะคะ

อาการก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ

ก็ต้องเอากำลังใจให้กำลังใจกันต่อไปนะฮะ